คุณผู้ชมครับพิธีกรรมโบราณของชาวสุรินเชื้อสายเขมรที่หาดูได้ยาก
เป็นพิธีกรรมที่ทำขึ้นเฉพาะงานศพเท่านั้นครับ
ดูแล้วน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับเขาเรียกว่าพิธีรื้ออังกอร์ ท้องฟ้าแปรปรวนวิปริตทันทีเลยทีเดียว เอ้าไม่ใช่อังกอร์อย่างนั้นคนละอังกอร์กัน นี่เขา ค่ะ รื้ออังกอร์ ค่ะ ไม่ใช่เสืออังกอร์
ว่าพิธีรื้ออังกอร์จริง ๆ หรือพิธีเก็บข้าวสารที่จัดขึ้นที่หมู่บ้านแสนสุขตำบลยวึกอำเภอ ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เขาบอก
เขมรทำขึ้นเฉพาะงานศพแล้วเนี่ยเป็นช่วงของวันเก็บกระดูกใส่อัฐิ
ซึ่งการทำพิธีชาวบ้านก็นำข้าวสารที่เป็นข้าวสารเหนียวนี่แหละ
ง่ายน่าจะเป็นข้าวเหนียว มาให้ลูกหลานผู้ที่เสียชีวิตเก็บใส่ขันคนละเจ็ดครั้งข้าวเหนียว
เพื่อนำไปทำเป็นข้าวมธุปายาต เพื่อถวาย ทางพระพุทธ
แล้วก็ในวันรุ่งเช้าของวันนั้นก็จะทำบุญตักบาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตด้วย
เขาบอกว่าแต่ละพื้นที่ในจังหวัดสุรินพิธีกรรมเขาก็ไม่เหมือนกันจริง
อย่างที่บอกแค่แตกต่างในเรื่องของหมู่บ้าน บางทีก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ

เนี่ยฮะบอกว่าหาดูได้ยากต้องขอขอบคุณภาพนี้จากเฟซบุ๊คของผู้ที่ใช้งาน
ใช้ชื่อว่าหลานยายนางผ้าไหมสุรินครับ
ค่ะ เรื่องราวของพิธีกรรม